คนนี้เพิ่งพ้นคุกมาเลยแล้วเอาจอบทุบหัวแม่เลยอะโอ้โห
มะมะอายุเจ็ดสิบแล้วเธอเป็นชาวมุสลิม
มะอายุเจ็ดสิบแล้ว หัวแบะเลือดนองบ้าน
คุณผู้ชมครับเขาคิดว่าลูกลูกที่ติดกาวอะดมกาวเนี่ย
ออกจากคุกมาได้สี่วันเนี่ยน่าจะเป็นคนลงมือ

ไปตรวจสอบบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ ไปเจอศพนางฟาติมะหวันตาหลาอายุเจ็ดสิบครับ
ท่านนอนหงายอยู่บนที่นอนครับเลือดเต็มพื้นเลยนะที่ศีรษะด้านขวาครับ
รอยนะครับถูกทุบด้วยของแข็ง
ใกล้กันเนี่ยมีจอบเปื้อนเลือดนะครับวางอยู่ด้วยโอ้โหจอบอะ
จากการสอบสวนครับคาดว่าผู้ก่อเหตุคือนายชีวินหวันตาหลา
อายุสี่สิบเอ็ด อายุสี่สิบเอ็ดแล้วนะ ลูกของผู้ตายนั่นแหละ นะครับ
หลังเกิดเหตุชีวินไปไหนก็ไม่รู้แล้วนะ
ชาวบ้านเล่าบอกว่าผู้ตายกับลูกอยู่กันสองคนบ้านนี้
เพราะว่าสามีตายนะครับตายนะ หลังจากไปป่วยอยู่ที่บ้านต่างจังหวัด นะครับ
ขออภัยครับคุณผู้ชมสามีของผู้ตายเขายังไม่เสียชีวิตนะ
ไปรักษาตัวอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดครับขออภัยด้วย
แต่ชีวินลูกเนี่ยติดกาวติดจนหลอนอะติดจนดึงดาวอะเอางี้ดีกว่า
ติดจนดึงดาวอะเคยก่อเหตุทำร้ายผู้ใหญ่บ้านจนติดคุกสิบปีครับ โอ้โห
ออกมาปั๊บเหรอไม่ได้กลับตัวลักทรัพย์ ลักทรัพย์แล้วก็ถูกจับติดคุกอีกหกเดือน
เพิ่งออกจากคุกมาได้ สามสี่ วันนะครับก็มาก่อเหตุฆ่าแม่แท้ๆของตัวเองฮะ
เจ้าหน้าที่ได้รับทราบข้อมูลก็กระจายกำลังกันลงพื้นที่ตามหาตัวสิ
เพราะว่าโอ้โหคนในชุมชนเขากลัวกันนะคุณผู้ชมนี่ครับนี่คือผู้ก่อเหตุฮะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดตอนไปซื้อของในร้านค้าในชุมชนครับ
ชีวินใช่ไหม อ่านี่นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ได้ภาพนี้มาคลิปนี้มานะครับคุณผู้ชม
นี่แหละเข้าไปซื้อของที่ร้าน คาดว่าเป็นช่วงหลังก่อเหตุด้วยนะ
คาดว่าเป็นช่วงหลังเออหลังก่อเหตุด้วย
เจ้าที่นี่นำคลิปนี้ไปโพสต์เฟซบุ๊คของอบตกำแพงครับเพื่อจะประชาสัมพันธ์แล้วหาเบาะแสครับ
หกโมงเย็นจนหกโมงเย็นเจ้าหน้าที่สามารถติดตามตัวชีวินได้
ไปอยู่ที่บังกะโลแห่งหนึ่งในตะบนปากน้ำห่างจากบ้านไปนู้นนะสิบกิโลเมตร
แกะรอยจากกล้องวงจรปิดนั่นแหละไปเจอนะครับไปเจอนะครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปจอดถามชาวบ้านคาดว่าจะหาที่ซ่อนนะ
ที่ซ่อนตัวเจ้าหน้าที่พอไปถึงบังกะโลนี่ครับนี่ครับนี่ ฮะดูดู ดูดูอาการ เฮ้ยทำอะไรอะ
นี่ฮะงัดประตูเข้าไปชีวินไม่ยอมมอบตัวนะปรากฏว่าเปิดประตูเข้าไปครับ
นี่ครับทำแบบนี้อยู่ทำอะไรไปดูครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ไกลนั่นคือมือซ้ายเขาถือนะฮะ อะไรเนี่ยค้อนหรือขวาน
ค้อนนะ ค้อนเนี่ยถืออยู่อย่างเงี้ยอ่าแล้วก็ดื่มน้ำไปด้วย มาจ่อที่หัว
เนี่ยเนี่ยโอ้โหเกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อมนะครับจนนำตัวไปโรงพักได้
เจ้าตัวสารภาพบอกว่าใช้จอบทุบหัวมะสามครั้งน้ำแข็ง
เอาจอบทุบหัวมะสามครั้ง โอ้โหทะเลาะกันไม่พอใจ ไม่ไปทำแม่อะ
แม่ให้กินอะไรก็ไม่รู้เปรี้ยวนะจากนั้นก็ขโมยเงินแม่นะครับ
ขโมยมาพันห้าสิบบาทอายุสี่สิบเอ็ดแล้วนะดูหน้าดิ อ๋อนี่ไงค้อนทางซ้ายนี่
เนี่ยฮะ แล้วซื้อกาวมาดมมาดมที่บังกะโลแล้วมาถูกจับนี่แหละครับ
คุณผู้ชมครับยังไงดีล่ะนะ แล้วก็บอกด้วยนะพี่เบิร์ต
บอกว่าโมโหเพราะว่าแม่ไม่ให้ผมไปทำงาน เออ อ๋อ จะใช่หรือ
ก็นี่ไงคือเขาจะกล่าวอ้างยังไงก็ได้ไง แต่ถ้าอาการเป็นแบบนี้
ก็เข้าใจแม่ทำไมไม่อยากให้ลูกไปทำงานอะ โอ้โหยังไงดีล่ะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องเรื่องยาเรื่อง สิ่งเรื่องสารเสพติดยังไงดีล่ะครับกับกับกับประเทศไทย ค่ะ